วงการบันเทิงต้องสูญเสียอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้ค่ะคุณอาสะอาดเปี่ยมพงศาลนักแสดงอาวุโสนะคะ
ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้า
เสียชีวิตในวัย แปดสิบแปด ปีนะคะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่นาทีของวันนี้ค่ะ
ซึ่งคุณอาสะอาดนั้นเราคุ้นหน้าคุ้นตากันมาก
เพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากจริงนะคะ
ทั้งหนังทั้งละครทั้งภาคเสียง หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเรื่องอะค่ะ

ถูกต้องเราอยากจะให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปรำลึกถึงคุณอาสะอาดนะคะ
ลองย้อนไปดูผลงานเก่าๆของคุณอากันดูหน่อยนะคะ ระหว่างเองกับข้าน่ะ

คุณอาเนี่ยเข้าสู่วงการโทรทัศน์ตั้งแต่อายุยี่สิบสามนะคะ
เป็นพนักงานรุ่นบุกเบิกด้านการจัดรายการทำรายการของไทยทีวีช่องสี่บางขุนพรม
เป็นพระเอกละครทีวีเรื่องแรกเรื่องดึกเสียแล้ว เป็นนักพากย์หลักของช่องสี่ อืม
เป็นพระเอกละครวิทยุเรื่องคมพยาบาท เป็นนักเขียนนะคะ
ได้รับการประกาศเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้า
อย่างที่บอกค่ะกว่าร้อยสามสิบเรื่องค่ะ
ครับ ถือว่าเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญในวงการบันเทิงนะฮะ
ซึ่งคืนนี้นะคะที่ศาลากุฏิสองพันฝั่งเจดีวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ
คนบันเทิงมากมายเลยนะคะ มีพิษสมัย อาจิมยุรชัด คุณแหม่มจินตรา
ได้เดินทางไปร่วมพิธีรดน้ำศพค่ะ และสวดพระอภิธรรมศพคุณอาสะอาดเปี่ยมพงศารนะคะ
คุณอาสะอาดเสียชีวิตแปดนาฬิกาสี่นาทีของวันนี้
ทางภรรยาและลูกก็เปิดเผยความรู้สึกทั้งน้ำตา
ว่าก่อนหน้านี้คุณสะอาดป่วยด้วยโรคหัวใจเรื้อรังมากว่าเจ็ดปีแล้วค่ะ
ไม่สบายเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลวชิระ
ระยะหลังเริ่มมีอาการเพ้อ
คืออาบ่นว่าอยากไปถ่ายละคร ตอนป่วยก็พูดเพ้อกับครอบครัวว่าอยากไปถ่ายละครนะคะ

ใช่ทำงานในวงการบันเทิงมานานมากจริงตั้งแต่อายุ
เสียชีวิตก็คือวัยแปดสิบแปดนะคะ ครับ
เสียชีวิตลงอย่างสงบนะคะคุณหมอบอกว่า
อาการก็คือติดเชื้อในกระแสเลือด
ฟังเสียงสัมภาษณ์ของภรรยาคุณอานะคะคุณอานรมนนินสุวรรณค่ะ
แต่ก็เริ่มไม่รู้ตัวแล้วก็บ่นเหมือนกับแบบว่าเขาอะมีเวลาช่วงที่เขาเพ้อเขาก็จะปีนเตียงจะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามว่าจะไปไหนก็คือหนึ่งจะไปห้องน้ำกับอีกอันหนึ่งก็จะไปถ่ายละคร
แล้วเวลาที่เลือดเป็นพิษก็จะเพ้ออยู่แต่ว่า กล้องพร้อมไฟพร้อมมาตามฉันได้เลยนะ
ทำไมทำงานช้าจริง ห่วงก็คงห่วง ห่วงละครน้องอ้อม ว่าทำให้หลานไม่เสร็จ
แล้วก็ อย่างอื่นก็คงคงไม่มีอะไรอะค่ะลูกเลิกก็โตกันหมดแล้ว
ผลงานทุกอย่างที่เขาทำความตั้งใจ เกินร้อย ทุกครั้ง ภูมิใจที่ เป็นลูกเขาแล้วก็เห็นความรับผิดชอบของเขา
คุณอาสะอาดก็เป็นผู้กำกับด้วยนะฮะ แล้วภาพยนตร์นี้ก็เล่นไว้โอ้โหเยอะมาก ใช่ค่ะ
ในทุกช่วงทุกเวลาของวงการภาพยนตร์ไทยหนังไทยละครไทย สุริโยไทย นี่ฮะ อันนี้เรื่อง สุริโย ไทย
ภาพยนตร์ยุคใหม่ใหม่ก็ยังมีนะ ค่ะเพราะว่าผลงานล่าสุดที่เพิ่งจบไปอะค่ะ
ละครเรื่องริมฝั่งน้ำทางช่องสาม แล้วก็จริงๆแล้วยังถ่ายละครอยู่เลยนะคะ
ครับ ยังถ่ายทำละครที่ยังไม่ได้ออกอากาศอยู่เรื่องหนึ่งชื่อว่าเรื่องด้ายแดง
ผู้จัดก็คือคุณอ้อมพิยดายังถ่ายทำไม่เสร็จครับอืมส่วนกำหนดการนะคะ
คืนนี้สวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรกทางครอบครัวจะจัดให้มีการสวดพระอภิษฐรรมศพต่อเนื่องไปจนถึงสิบสองมกราคม
แล้วก็จะเก็บไว้ร้อยวันและติดต่อขอพระราชทานเพลิงศพในลำดับต่อไปค่ะ
ครับ ก็หลายคนบอกว่าก็เพิ่งพบจากคุณพบปากคุณอาสะอาดล่าสุดก็ในงานศพของคุณโอวรุฒวรธรรม
ที่สุดแล้วคุณอาก็มาเสียชีวิตนะครับก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ